คดีต่อไปนี้อยากให้ตั้งใจดู
มันเป็นคดีแปลกจริงครับที่จังหวัดชนบุรีครับ
เจ้าของร้านติดตั้งกล้องวงจรปิดนะ
หลังปีใหม่เขาก็ออกมากวาดเศษขยะเศษผงหน้าบ้าน ค่ะ
มีคนไปแจ้งความครับ
บอกว่าไอ้ที่คุณกวาดนะนะมันทำผงเข้าตา

นายนพฤษรัตนาพรอายุสามสิบสี่ปี
พี่เขาเป็นเจ้าของร้านติดตั้งกล้องวงจรปิดที่ชนบุรีครับ
หลังจากได้รับการติดต่อจากพนักงานสอบสวนสพเมืองชนบุรีครับ
ให้ไปพบเนื่องจากมีชาวบ้านเข้าร้องทุกข์
ถูกนายนพฤษเนี่ยทำให้ได้รับบาดเจ็บที่ดวงตา
นายนพฤษเล่าบอกว่าหลังฉลองปีใหม่เสร็จนะ
เขาก็เก็บกวาดทำความสะอาดอยู่หน้าร้าน
จู่ก็มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งแล่นผ่านมาฟ้าบไปนะฮะ
แล้วก็ชะลอรถทำท่าคล้ายกับเหมือนฝุ่นผงมันเข้าตาเขา
โดยมีกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ทั้งหมดแหละ
ต่อมาเขาได้รับการติดต่อจากตำรวจว่าไปพบหน่อย
เพราะได้รับความเสียหายนะฮะไปแจ้งความเอาไว้
แล้วก็เอาใบรับรองแพทย์ไปยื่นเป็นหลักฐานซะด้วย
นายนพฤษเนี่ยบอกแบบงงต่อบอกว่า
ตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่คิดว่าจะมีการแจ้งความดำเนินคดี

หากคนกวาดถนนแล้วผงไปเข้าตาคนขี่มอเตอร์ไซค์
อย่างนี้ไม่แจ้งความกันหมดประเทศเหรอนะฮะ

อยากจะทราบว่าที่แจ้งข้อหาเนี่ยแจ้งข้อหาอะไร
ถ้าดำเนินการไม่ถูกต้องเดี๋ยวเขาจะฟ้องหมินประมาทด้วยเหมือนกัน
ด้านนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับ

เขาก็ บอกว่าประธานเครือข่ายรณรงค์ความทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
เขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเอาผิดกันไม่ได้หรอกครับคุณผู้ชมฮะ